ดูเรื่องเกี่ยวกับคนที่ถือบัตรผู้
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันหน่อยผู้มีรายได้น้อย
ใครที่ถือบัตรนี้อยู่เตรียมเลยนะคะ
กรกฎาคมนี้รีบไปลงทะเบียนเลย
คุณจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินสองสาย

เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ใช้บริการได้เนี่ย
คือ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ
ผู้ให้บริการระบบรถไฟฟ้าใต้ดินก็เตรียมที่จะเปิด
รับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยให้ผู้ที่ถือบัตรมาลงทะเบียน

ที่จุดให้บริการทุกสถานีเลยค่ะ

สามารถถือบัตรมาลงทะเบียนใบเดียวเลยนะ

ของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเข้ากับบัตร
เมื่อใช้บริการก็แตะบัตร

หลังจากนั้นก็จะหักเงินในบัตรทันที

จะเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่ หก กรกฎาคมนี้
จนถึงสามสิบกันยายนนะคะ
สามารถใช้บริการในระบบรถไฟฟ้าทั้งสองสาย

ใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป
อัตราค่าโดยสารก็คิดตามระยะทางปกติ
วงเงินที่ใช้คือ ห้าร้อย บาทต่อเดือน

เท่านั้นไม่พอยังจะมีการขยายรูปแบบการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

คือเดิมทีรูดได้เฉพาะร้านทงฟ้าประชารัฐใช่ไหม
จะได้ซื้อสินค้าได้แบบหลากหลายมากขึ้น
โดยเรื่องนี้ค่ะนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ยืนยันนะ
ว่าต่อไปผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะสามารถซื้อหมูที่เขียงหมู
สามารถซื้อผักสดในตลาดได้แล้ว

การจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวในร้านค้าของประชาชนทั่วไปด้วย
ว่าเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะจะเริ่มใช้งานได้
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนร้านนะคะ